ใครที่เป็นคอการเมืองก็ติดตามกันมาตลอดทั้งอาทิตย์แล้ว
การอภิปรายไม่ไว้วางใจ หก รัฐมนตรี
ก็มีการอภิปรายที่อาจจะครบบ้างไม่ครบบ้าง
เรื่องของการจัดสรรเวลาในการอภิปรายของฝ่ายค้าน
กลายเป็นปมนะที่ทำให้พักอนาคตใหม่ไม่พอใจในส่วนของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า

เมื่อวานี้ทั้งแกนนำพรรคฝ่ายค้านเองเพื่อไทยเองอนาคตใหม่เองเขาออกมาแถลงบอกว่า
ไม่มีอะไรแล้วเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว
ส่วนผลการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
การไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลของสภาผู้แทนราษฎร

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

แล้วก็ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาและคนสำคัญ

สำหรับคะแนน เสียงไว้วางใจ เท่าๆกันของ พลเอกประยุทธ์นายวิษณุพลเอกอนุพงศ์แล้วก็นายดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยคือได้รับเสียงไว้
ประวิทย์เนี่ยก็สร้างความแปลกใจได้ไม่น้อย
ได้รับเสียงไว้วางใจมากที่สุดในบรรดารัฐมนตรีทั้งหกคน
ก็คือได้รับการไว้วางใจ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง
แล้วก็ไม่ไว้วางใจ ห้าสิบ เสียง

มันมาจากเสียงของสอสอฝั่งเพื่อไทย
เสรีรวมไทยซึ่งเป็นฝั่งฝ่ายค้านด้วยนะ

แต่ยกมือโหวตลงมติให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ก็คือคุณพรพิบลธรรมศาล
แล้วก็คุณพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ

ก็คือวัชราณวังขนายนภาพรเพชรจินดา

เป็นสอสอบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทย

ที่เขาโหวตให้ผลเอกประวิทย์โหวตไว้วางใจ

ยังไม่ค่อยได้ฟังการอภิปรายของพลเอกประวิทย์เลย

บางคนบอกโอ้ก็ยังถึงขั้นไม่อภิปรายเลย

ก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงกรณีที่สามสสจากพักเสรีรวมไทย
ไปยกโหวตให้กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ท่านบอกว่าคือก่อนหน้านี้

ผมมั่นใจว่าผมจะได้คะแนนเสียงไว้วางใจมากที่สุด
ถ้าเกิดว่าผมได้น้อยผมจะพิจารณาตัวเอง
นี่เป็นประเด็นที่ลักษณะคือ
พรรคเสรีรวมไทยหัวหน้าพรรคก็บอกว่า
กดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
ก็เลยตัดสินใจส่งหน่วยกล้าตายสามสสจากพรรคเสรีรวมไทย
ยกมือโหวตให้พลเอกประวิทธิ
เพื่อจะได้คะแนนไว้ใจนำพลเอกประยุทธ์
กดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออกไกล

เป็นความคิดที่ซับซ้อนใหม่ทีนึง ค่ะ
แล้วก็นายอำภัยกองมณีสสบัญชีรายชื่อของเสรีรวมไทย
เขาเปิดเผยบอกว่าป้อมยังไม่ถูกซักเลย

ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ามีเสียงไว้วางใจน้อยที่สุด

แล้วก็ไม่ไว้วางใจ ห้าสิบห้า เสียงงดออกเสียง เจ็ด เสียง
มีรายงานว่าเสียงที่งดออกเสียง ห้า คนมาจากพรรคเศรษฐกิจใหม่
ขณะที่ สิบเจ็ด สสพรรคประชาธิปัตย์
แม้สุดท้ายจะลงมติไว้วางใจให้
แต่ก็ออกตัวว่ามันมีความจำเป็นตามมติภักดิ์
แต่ทีนี้แหละครับการที่มีเสียงไว้วางใจน้อยที่สุด

มันจะส่งผลถึงการปรับคอรมอตามที่ฝ่ายค้านเขาตั้งหวังไว้หรือเปล่า
เรื่องนี้นะฮะนายยกรัฐมนตรีก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอก
ยืนยันว่ายังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี
ส่วนเสียงของรัฐบาลจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่จากผลคะแนนการอภิปราย
ก็ยังเป็นสิ่งที่หาบรือกันอยู่นะครับ
สำหรับการลงมติเมื่อวานพักฝ่ายค้านไม่ร่วมลงมติ
จะมีเพียงแค่สอสออดีตพักอนาคตใหม่
ที่ยังเดินหน้าร่วมลงมติอยู่ ห้าสิบห้า คน
โดยในส่วนนี้นะครับนี่คุณพิธาได้เป็นแกนนำ
ในการออกมาแถลงนะครับว่า สาเหตุเนี่ย มาจากสสพรรคเพื่อไทย
ใช้เวลาอภิปรายเกินเวลาทำให้สสอดีตพรรคอนาคตใหม่เนี่ย
ที่อุตส่าห์เตรียมตัวมาอย่างดีอย่างดีเนี่ย ไม่ทันได้อภิปรายเลย ค่ะ
แล้วก็ยังมีสองคนที่ยังไม่ทันได้อภิปรายเลย
ก็คือพลเอกประวิทย์ กับพลเอกอนุพงศ์
เพราะว่าจากฝ่ายค้านของเพื่อไทยอภิปรายเกินเวลา
ควบคุมเวลาไม่ได้นะครับแต่เราก็เคลียร์ใจกันแล้วเคลียร์ใจกันแล้ว
ก็มีการขอโทษขอโพยกันแล้วเรียบร้อยแล้วระหว่างทางเพื่อไทยกับอนาคตใหม่นะครับ
ส่วนทางด้านของเพื่อไทยเองนะครับนายสุทินคลังแสง
แล้วก็เป็นประธานวิบฝ่ายค้านด้วยก็ชี้แจง
ถึงเหตุที่จัดคิวอภิปรายพลเอกประวิทธิ
ไว้ลำดับท้ายว่ามีมาตั้งแต่แรกเพื่อเป็นทีเด็ด
แต่มีปัญหาเรื่องเวลานะครับไม่ถือว่าเป็นรอยร้าว
ของพักร่วมฝ่ายค้านเพราะเตรียมนัดรับประทานอาหารกัน
มีนาคมนี้เพื่อปรับความเข้าใจกันนะครับ
พักร่วมฝ่ายค้านยังไงในภาพใหญ่ก็ยังต้องทำงานร่วมกันต่อไปครับ
แต่ว่าก็เหมือนกันว่าในเรื่องของปีกย่อยรายละเอียด
ก็ต้องมาถอดบทเรียนซึ่งกันแล้วกัน
ซึ่งความเคารพซึ่งกันและกันก็ยังมีอยู่
แต่ว่าผมคิดว่าที่สำคัญมากกว่าคือประชาชนจับตาดูอยู่

ด้วยสถานการณ์ซึ่งมันเกิดขึ้นเนี่ย
อย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าเราประเมินผิดพลาด

เพราะนั้นเราก็ยืนยันว่าคุยกันได้

น้องเขาก็เข้าใจพวกเราก็ให้อภัยกัน
แล้วก็ทำงานกันได้แล้ววันนี้ก็คุยกันแล้วครับ

แต่ต้องบอกว่านี่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะคะ

ผู้ถูกอภิปรายเนี่ยยังถูกอภิปรายไม่หมดเลย
เวลาก็ยังเหลือแต่มีการปิดประชุมสภาไปซะก่อน
ฝ่ายค้านเองเขาขอต่อเวลาอีกสักห้าชั่วโมง

ในฝั่งรัฐบาลเขายกมือเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าจะไม่มีการต่อเวลาให้นะครับ ค่ะ
การออกมารวมตัวกันของทั้งนิสิตนักศึกษา
รวมถึงในระดับระดับนักเรียนด้วยระดับมัธยมด้วย
คือหลายคนคุณผู้ชมถามมาว่าเรานำเสนอไหม
ไทยรัฐทีวีจะบอกว่านำเสนอ

เมื่อวานคุณจอมขวัญนะในรายการถามตรง
กับจอมขวัญเนี่ยก็เชิญน้องซึ่งเป็นแกนนำเนี่ย

ทีนี้วันนี้เนี่ยแหละค่ะจะต้องมาจับตาดูกัน
เพราะเขาบอกว่ามีการนัดหมายเพื่อนพ้องน้องพี่
จากทุกมหาวิทยาลัยให้มารวมตัวกัน
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
วันนี้ตอนเย็นเป็นการซ้อมชุมนุมใหญ่ค่ะ
คือในการประชาสัมพันธ์เห็นในโลกโซเชียลเขาเขียนว่า
เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกที่ทุกมหาวิทยาลัย
และประชาชนทุกท่านร่วมซ้อมชุมนุมใหญ่
แล้วก็ใช้แฮชแท็กคืนสู่เย่าไม่เอา ไอ โอ
ไอ โอ ก็เป็นการเล่นคำแหละ แล้วก็มีคำว่าชาต่อท้ายด้วย ครับ
บอกว่าวันนี้ค่ะห้าโมงเย็นอยู่ที่หน้าหอประชุมใหญ่
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
แล้วก็ตัวแทนนิสิตนักศึกษาจากหลายสถาบันนะ
เขาบอกว่าสิ่งที่พวกเราต้องการแสดงออก
เพราะไม่พอใจกับความอายุติธรรม

แล้วฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้นิสิตนักศึกษาออกมารวมตัวกัน
คือการยุบพักอนาคตใหม่นั่นเองนะคะ

ค่ะ นอกจากเกษตรแล้วเดี๋ยวนิด้าก็มีด้วยนะคะ
วันนี้ตอนที่เคารพทงชาติเลยนะคะหลังเคารพทงชาติ
คุณผู้ชมแต่ว่าพาไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะ
โรงเรียนศึกษานารีเมื่อวานนี้ก็รวมตัวกันแบบนี้
ละค่ะกว่าห้าสิบคนชูสามนิ้วนะคะ

เพื่อแสดงออกถึงการเรียกร้องประชาธิปไตย
การเรียกร้องสิทธิเสรีภาพทางการเมือง

เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นี่ไง

คุณผู้ชมนี่คือน้องๆจากศึกษานารีค่ะ
ส่วนพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

เมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ดักสัมภาษณ์เลยนะคะ
ออกมาเรียกร้องให้ท่านลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี

ท่านก็บอกว่าพร้อมที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นทุกด้าน

เพราะวันนี้ต้องฟังกลุ่มวัยรุ่นด้วย

รัฐบาลไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใคร
เพราะประเทศเผชิญความขัดแย้งมานานแล้ว
คือเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการปิดประชุมสภา

บอกว่าอยากให้วัยรุ่นกลุ่มเยาวชนต่าง
ที่ออกมาเรียกร้องแสดงออกทางการเมืองเนี่ย

เพราะอาจจะมีเรื่องของคดีอาญาติดตัว
แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแสดงออก
สิทธิเสรีภาพในระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตย

ซึ่งในรัฐธรรมนูลก็ระบุไว้นะคะว่าสามารถเรียกร้องสิทธิเสรีภาพได้
เมื่อวานทางอดีตพรรคอนาคตใหม่
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์สถานการณ์ป่าล้อมเมืองแล้ว
แล้วก็ไฟลามทุ่งอย่างที่อาจารย์ปียบุตรเคยบอกนะฮะ
คำถามคือแล้วจะมีไหมล่ะ
เวทีที่จะรับฟังความคิดเห็นนิสิตนักศึกษานักเรียนเนี่ย
เรื่องนี้นางสาวธนิการพรพงศาโรจน์สสกรุงเทพมหานคร

เดี๋ยวจะมีเวทีรับฟังความคิดเห็นทางการเมืองให้กับนิสิตนักศึกษา
อาทิตย์หน้าเลยจะ ไปที่มบูก่อนมหาวิทยาลัยบูรพาครับ
แล้วก็มีมขมหาวิทยาลัยขอนแก่นมชมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
แล้วนอกจากนี้สสของพรรคพลังประชารัฐ
จะเสนอยติด่วนหลังเปิดสมัยประชุม
ที่ประชุมเนี่ยนะคะ เปิดรับฟังความเห็นจากนักเรียนนักศึกษานะคะการรับฟังความเห็นเนี่ยจากกรรมาธิการจัดใช่ไหม นะ ไม่ใช่ จากพลังประชารัฐใช่ไหม เพราะถ้าฟังแล้ว เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะจากสสพลังประชารัฐหรือเปล่านะจากเป็นคณะกรรมาธิการเขาจัดนะครับ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ